คุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์
ชุดหยุดความหวาดระแวงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้
ในวันนี้ครับเมื่อไม้ถูกส่งต่อให้กับผู้บัญชาการทหารบกคนต่อมา
นั่นก็คือพลเอกสนทิบุญยรัตกลินนะครับ

ได้เริ่มยุทธการแล้วก็ใช้ยุทธศาสตร์ในการแยกปลาออกจากน้ำ
คืนความสุขสงบให้กับพื้นที่ชายแดนใต้

กองทัพบกเป็นกองทัพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี

ฉะนั้นการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
จึงเป็นภารกิจเร่งด่วนของกองทัพ
ที่ต้องทุ่มเทกำลังทรัพยากรทุกอย่างลงพื้นที่
โดยมีเป้าหมายสร้างความสุขและความผาสุกที่แท้จริง
และยั่งยืนของประชาชน
นี่คือเจตนารมณ์ของพลเอกสนทิบุญยรัตกริน
ทันทีที่เข้าดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ต่อจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ที่สามารถหยุดสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่ง
และหยุดความหวาดระแวงของประชาชนในพื้นที่
พลเอกสนทิเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายจากพลเอกประวิตร
ให้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ตั้งแต่ยังดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก
ดังนั้นการสารงานต่อจากพลเอกประวิตรจึงเป็นอย่างต่อเนื่อง
พอพลเอกประวิตรเกษียณท่านเกษียณแล้ว
พลเอกวิทย์ก็ พลเอกสนธิก็ให้ให้แนวทาง
คือ ให้ในแนวทางของรบพิเศษทำ

แต่ว่าบางจุดเนี่ยท่านก็ไม่เข้าใจ

ในเรื่องในเรื่องสงครามประชาชนลักษณะของภาคใต้นะ

เรารู้แล้วนี่ท่านให้เสรีเราก็เราก็สะดวกขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงเนี่ย
ทำยังไงเนี่ยเราจะรู้เรื่องค่าศึกให้มากที่สุด

นอกจากสารต่อการหยุดสถานการณ์จากพลเอกประวิตรแล้ว
พลเอกสนทิยังน้อมนำแนวพระราชทาน
เข้าใจเข้าถึงและพัฒนา

มาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง

ในการกำหนดนโยบายและแนวทางการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม
น้อมนำแนวทางพระราชทาน
เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา
มาปฏิบัติเป็นการสานต่อการหยุดความหวาดระแวง
ด้วยการเข้าถึงชาวบ้านเข้าถึงพื้นที่
และเข้าใจถึงปัญหาวัฒนธรรมที่หลากหลายของพื้นที่
และเริ่มใช้ทหารรบพิเศษ
ซึ่งเป็นกำลังพลที่เคยอยู่ใต้บังคับบัญชา
เข้าพัฒนาอย่างจริงจัง
เราต้องเอาชนะที่หมู่บ้านให้ได้ นะครับ

พี่น้องประชาชนต้องสัมพันธ์ ที่ดีกับเจ้าหน้าที่รัฐ
จึงสร้างชุดพัฒนาสันติขึ้นมานะครับ
เพื่อเข้าสู่หมู่บ้านเหล่านั้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ระหว่างพี่น้องประชาชนกับเจ้าที่รัฐ
เพราะในในยุคต้นเนี่ยนะครับ
เราได้ออกแบบชุดนาสันติ ที่รวมเจ้าหน้าที่รัฐทั้งฝ่ายทหาร
ฝ่าย ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองโดยอส.
เข้าไปเป็นชุดพัฒนาสันติ นะครับ
เพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างสัมพันธ์ที่ดี
ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐ กับ ประชาชนในหมู่บ้านครับ อยาก
ในช่วงต้นก็ก็ยากเหมือนกันนะครับ
ที่ว่ายากก็คือหนึ่งเราต้องทำความเข้าใจ กับเจ้าที่รัฐเราเอง นะครับ
ในยุทธศาสตร์ที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านกำหนดมา
อันนี้ก็ก็ยากพอสมควรนะครับที่จะให้เจ้าที่รัฐเราเนี่ย เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเราได้คัดเลือกเจ้าที่รัฐที่เป็นคนดี
แล้วก็มาทำการฝึกอบรม เพิ่มเติม นะครับ
สร้างแนวคิดสร้างความเข้าใจ กับยุทธศาสตร์การเมืองนำการทหาร
แล้วก็เทคนิคของการเข้าหาประชาชน นะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับ
แล้วที่ยากอีกประการหนึ่งก็คือ ในหมู่บ้านเนี่ย
หลังจากที่เกิดเหตุรุนแรงมาแล้วเนี่ย มันเต็มไปด้วยความหวาดระแวง
และก็ความสะพรึงกลัว ซึ่งในหมู่บ้านเองเนี่ย
ชาวบ้านเองเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากอะไร
ใครเป็นผู้ทำในขณะนั้นเพราะเราสู้กับ คนที่มองไม่เห็นตัว นะครับ
ชาวบ้านเองก็ไม่เห็นตัว และเขาก็ไม่รู้อยู่ด้วยว่าคนที่ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยอยู่รอบตัวเขาทั้งหมด
และนี่คือก้าวแรกของยุทธศาสตร์แยกของพลเอกสนธิ
ที่ก่อนแยกต้องจำแนกผู้บริสุทธิ์ให้ชัดเจน
ข้อมูลจากการเข้าถึงอย่างเข้าใจและใช้การพัฒนานำหน้า
ทำให้พลเอกสนธิเห็นภาพพื้นที่และประชาชนในพื้นที่อย่างแจ่มชัด

แยกปลาออกจากน้ำคือการแยกผู้บริสุทธิ์ออกมาอย่างชัดเจนนะครับ
แล้วก็เริ่มปฏิบัติการภารกิจในการหยุดความหวาดระแวงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายงานพิเศษชุดนี้ได้ต่อเนื่องยาวนานไปถึง สิบห้า เมษายนนี้นะครับ